คุณผู้ชมคะหลังจากที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเนี่ยใบอนุญาตทำงานแรงงานต่างด้าวหมดอายุใช่ไหมคะ
เขาก็อยากที่จะเพิ่มแรงจูงใจให้แรงงานไทยทำงานภาคประมงกัน
ก็เลยมีการปรับเงินขั้นต่ำค่ะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ยังมีประกันชีวิตมีประกันอุบัติเหตุเอาไว้ให้ด้วย
นายอนุรักษ์ทศรัฐอธิบดีกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเปิดเผยนะคะว่า
ใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา ลาวและพม่า
ในกิจการประมงทะเลและแปรรูปสัตว์น้ำได้หมดอายุในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน
ที่ผ่านมานี้แล้ว เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการจึงจำเป็นต้องจัดหาแรงงานมาทดแทนค่ะ
โดยกระทรวงแรงงานได้มีการหารือกับสมาคมประมงแห่งประเทศไทย
ผู้ประกอบการการประมงและผู้ที่เกี่ยวข้องในการปรับปรุงสภาพการจ้างและการทำงาน
พร้อมจัดสวัสดิการทุกรูปแบบให้กับแรงงานในภาคประมง
เพื่อจะได้จูงใจให้แรงงานไทยหันมาทำงานในกิจการประมงทะเลค่ะ
โดยมีการตกลงจะจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างเป็นรายเดือนขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
เป็นการจ่ายผ่านธนาคาร พร้อมจัดสวัสดิการด้านที่พัก อาหาร การรักษาพยาบาล
ประกันสุขภาพ ประกันสังคม รวมทั้งประกันชีวิตและประกันอุบัติเหตุให้กับแรงงานภาคประมงด้วย
เรียกว่าครบครบกว่าพนักงานบริษัทบางบริษัทอีกนะ
สำหรับคนงานที่มีประสบการณ์ก็จะได้ค่าจ้างมากขึ้นตามข้อตกลงในแต่ละคนค่ะ
โดยจะต้องมีการทำสัญญาจ้างที่กำหนดอัตราค่าจ้างและสวัสดิการต่างๆอย่างชัดเจน
เพื่อจะได้สร้างความมั่นใจให้กับแรงงานด้วย
ทั้งนี้เขาฝากประชาสัมพันธ์มานะคะว่า
ถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อรายละเอียดหรือว่าสอบถามได้
ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดค่ะ
หรือว่าสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ ก็ได้
หรือง่ายที่สุดคุณผู้ชมจดเบอร์เอาไว้ได้
สายด่วนกรมการจัดหางาน หนึ่งหกเก้าสี่ ค่ะ
ปัจจุบันอาชีพแบบนี้ก็มีแต่แรงงานต่างด้าว

แต่ว่าสวัสดิการที่ให้มาเนี่ยเยอะเลยนะ
ประกันชีวิตก็ได้ประกันอุบัติเหตุก็ได้
ประกันสุขภาพก็ได้ได้ประกันสังคมด้วย